หลายฝ่ายยังคงคาใจกับการแบ่งเขตเลือกตั้งของกรกต.
หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าจะเอาอย่างไรกันแน่
เพราะขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจน
และกังวลว่าจะมีใครได้เปรียบเสียเปรียบหรือไม่
สิ่งเหล่านี้ยังเป็นคำถามที่รอคำตอบจากกกต.

เพราะความไม่ชัดเจนอาจเป็นเงื่อนไข
นำไปสู่การเลือกตั้งที่เป็นโมคะได้

ว่าได้ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูลอย่างตรงไปตรงมาแล้ว
และจะไม่ยื่นให้สารรัฐธรรมนูลตีความเรื่องนี้แน่

กกตได้ดำเนินการตามกฎหมายมาตรา แปดสิบสี่

จำนวนประชากรตามทะเบียนที่สำนักงานทะเบียนกลาง

ราษฎร ตามกฎหมายทะเบียนราษฎรเนี่ย
ก็คือราษฎรที่ชอบด้วยกฎหมาย

แต่ราศดรที่ไม่ใช่คนไทย
คือเป็นคนที่ไม่ใช่มีสัญชาติไทยเนี่ย
ต้องมีเงื่อนไขที่เขาจะเป็นราษฎร
ตามกฎหมายทะเบียนราษฎรนะครับ
เขาต้องอยู่เมืองไทยโดยชอบด้วยกฎหมาย
มีเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก

เขาจึงจะเป็นราศดรตาม กฎหมายทะเบียนราษฎร

เป็นราษฎรประเภทหนึ่งซึ่งสำนักงานทะเบียนกลาง
เป็นคนประกาศออกมา
เมื่อสำนักงานทะเบียนกลางประกาศออกมา

เพื่อใช้ในการคำนวณ
จำนวนสสในแต่ละจังหวัดจะพึงมี

ไม่ว่าจะแบ่งเขตออกมารูปแบบไหน

กทมเนี่ยเอาสามสิบสามเขตมีห้าสิบ ห้าสิบเขตปกครอง
ถ้ามีห้าสิบเขต

เพราะเหมือนกับว่า มันจะลงตัวในเขตมันเอง

ต้องมีสามสิบ ยี่สิบกว่าเขต
ที่ต้องถูกแบ่ง ให้กับเขตอื่น
ที่เป็นหลักที่มีเขามีหลักอยู่เนี่ย

แล้วทุกคนเนี่ยผู้สมัครทุกท่านเนี่ยทุกพรรค
จะมีฐานคะแนนเสียงในเขต
หรือตำบลหรือแขวงหรือตำบลเนี่ยต่างกันแน่นอน
บางทีพูดภาษาแบบตรงไปตรงมาก็คือ

นี่คือแต่ว่ามันเกิดจากกฎหมายไงครับ

เพราะว่ากรกตนี่ก็ต้องทำตามกฎหมาย
ก็นี่คือปัญหายังไงถึงบอกว่า
จะมีคนที่เรียกว่าโวยวายไหม
ผมว่ามีแน่

กังวลเรื่องการนับคะแนนหน้าหน่วย
ว่าอาจจะมีการตุกติกเกิดขึ้น
เรื่องนี้กรกตยืนยันอีกเช่นกัน
ว่าจะไม่มีกรณีนี้เกิดขึ้นแน่
เพราะมีคณะกรรมการหลายฝ่ายเข้ามาดูแล

หากทำอะไรลงไปต้องมีความผิดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
วันนั้นจะทำระบบเดียวไม่ใช่คู่กัน
ทำระบบเดียวเพื่ออธิบายได้เลย

แก้การกรอกคะแนนที่ไม่ผิดพลาด
ความโปร่งใสที่คนสงสัยว่า
กกต เอาคะแนนไปแก้หรือไม่

เราผมก็เลยครั้งนี้ก็คือว่า

เราปิดห้าทับสิบแปดอยู่หน้าหน่วย

แต่พอเลือกตั้งเสร็จ

อยู่ในคอมพิวเตอร์เพื่อให้เขาให้พรรคการเมืองเอาไปโหลด

ส่วนการรายงานผลคะแนนที่เกรงว่าจะล่าช้า
เหมือนการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น
กรกตได้นำกรณีดังกล่าวมาเป็นบทเรียน
และรับรองว่าการเลือกตั้งรอบนี้
จะทราบผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
ภายในเวลาไม่เกิน ยี่สิบสาม นาฬิกา
จากนั้นจะเห็นภาพว่าใครจะได้เป็นรัฐบาล
การเลือกตั้งรอบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของประชาชน
และไม่ใช่ครั้งแรกของกรกตด้วยเช่นกัน
ข้อผิดพลาดและความกังวลใจต่าง
กรกตรับรู้รับทราบมาแล้วทั้งสิ้น
ครั้งนี้จึงค่อนข้างมั่นใจเพราะเตรียมความพร้อมมาอย่างดี
เพียงไม่ได้พูดต่อสาธารณะเท่าที่ควร
ทำให้หลายฝ่ายเกิดความกังวล
อย่างไรก็ตามคำพูดก็คือคำพูด
แต่การกระทำเท่านั้นจะเป็นคำตอบ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน